วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีที่มีกรณีพิพาทกับกลุ่มร่างทรง
เดินทางไปแจ้งความที่ตำรวจปอทนะครับ
หลังจากถูกสำนักข่าวแห่งหนึ่งพร้อมกับแฟนเพจ
ได้โพสต์ภาพตัดต่อกล่าวหาว่า
บ้านของหมอปลาที่เปิดช่วยคนนั้นเป็นโรงฆ่าสัตว์
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ และการฉีดยาไม่มีหรอกครับ
เขาไปตายที่อื่นไม่ตายที่นั่นอยู่แล้วครับเพราะอย่างเช่นบางบางเคสที่มาหาผมเนี่ยเขามาทำให้ตายครับอย่างเช่นเขาทรมานมานานแล้วก็อธิบายว่าก่อนจะช่วยเขาเนี่ยเราก็บอกว่าของคุณเนี่ยถ้าทำไปแล้วมันจะเกิดอาการอะไรการอะไรครับไม่ได้มีการบีบคอหรือเป็นการฉีดยาพิษให้เขาตายครับ คำยืนยันจากนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี
หลังเข้าแจ้งความต่อพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอัธยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.

เพื่อเอาผิดเพจข่าวและแฟนเพจ
รวมถึงสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่โพสต์ภาพตัดต่อ
กล่าวหาว่าบ้านหมอปลาเป็นโรงฆ่าสัตว์
หมอปลาย้ำว่าสำนักข่าวแห่งหนึ่งพร้อมแฟนเพจ
ที่กล่าวหาว่าบ้านของเขาเป็นโรงฆ่าสัตว์

จึงเข้าแจ้งความในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่
อีกทั้งที่ผ่านมาที่บ้านได้ช่วยเหลือบรรเทาเยียวยา
ผู้ที่ใช้วิธีการรักษาทางวิทยาศาสตร์ไม่หาย
แล้วไปหาร่างทรงจนโดนหลอกเงินหมดตัว
สุดท้ายจึงมาหาหมอปลา
ส่วนที่มีภาพหาว่าใช้โซ่ล่ามและใช้เข็มฉีดยา
กับผู้ที่มาให้ช่วยรักษานั้นยืนยันไม่เป็นความจริง
บางครั้งผู้ที่มาเป็นผู้ติดยาเสพติดอย่างหนัก
หรือผู้ป่วยมาทั้งใส่ออกซิเจนและต่อสายน้ำเกลือเข้าเส้นมาให้บำบัด
จึงช่วยบรรเทาให้โดยไม่เสียค่ารักษา

เพราะว่าเนื่องจากว่าคนเหล่านี้ชอบทำร้ายคนใกล้ตัว

อันนี้คือญาติหรือพ่อแม่เขาต้องทำเองครับ

เพราะอย่างเช่นถ้าไม่ทำไปเนี่ยเขาก็จะหนี
แล้วก็จะทำร้ายคนใกล้ตัวหรือว่าทำร้ายข้าวของฮะ

จิตเวทแต่โรงพยาบาลเขาไม่รับคนเหล่านี้ครับ
นี่คือเหมือนว่าเขาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของที่เราต้องบำบัดเขาครับ
เผยว่าทุกคนที่เข้ารักษาที่บ้านหมอปลา
จะมีการนำสำเนาบัตรประชาชน
พร้อมลงลายมือชื่อยินยอมทุกครั้ง

โดยทำเช่นนี้มาสามปีแล้ว

หนูจะขออนุญาตขอถ่ายบัตรประชาชน

และที่มาที่นี่เราไม่ได้บังคับคุณนะคุณมาเอง

แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่ตรงนี้เกิดขึ้น

แล้วกรอกไว้หมดแล้วมีประชาชนทุกคนที่มา
ที่มาของการเข้าแจ้งความในครั้งนี้

เมื่อหมอปลาออกมาวิพากษ์วิจารณ์
กลายมาเป็นเรื่องที่แชร์ต่อกันอีกว่า
บ้านของหมอปลานั้นเป็นโรงฆ่าสัตว์
ทำให้หมอปลาต้องเข้าแจ้งความต่อตำรวจปอท.
เพื่อเอาผิดต่อผู้โพสต์เก่าหา
ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน